รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งคิดการใหญ่เราต้องลงมือ
เหมือนชายหนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นนุ่มที่คิดการใหญ่
คนมันใจใหญ่อะยิงได้ยิง เฮ้ย

โดน โดนนิ้วโป้งไงดัง เปียะ โดนเหรอ โดน นิ้วโป้ง

นั่นน่ะสิใจเด็ดไหมคะแม่นด้วยนะคะ
คือปกติแบบเราจะมีพวกไม้ตีแมงวัน
หรือว่าอุปกรณ์ต่างถ้าเป็นร้านขายของ
เอาอะไรนะน้ำใส่ถุงแล้วก็ล่อให้แบบแมงวันมันไม่อยู่อะ
เคลื่อนไหวได้อะไรอย่างนี้ค่ะคือไม่แนะนำนะคะ
ว่าใครเจอแมงวันแล้วจะเอาหนังติ๊กไปดีดแมงวันแบบนี้
มันอาจจะไม่ได้โดนแมงวันไงคะอย่างที่บอก
มันอาจจะดีดเข้านิ้วโป้งตัวเองนี่แหละค่ะ